จากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้ทั้งหนังทั้งละครเนี่ยถูกเลื่อนออกไปเยอะเลยนะคะ
รวมไปถึงเรื่องโซเวรีด้วยของสองผู้จัดละครอย่างพี่นีโน่และพี่หนิงปณิตานะคะคุณผู้ชม
แต่ล่าสุดเลิกเนี่ยมันเลื่อนไม่ได้จริงทั้งคู่ก็เลยแปลงตัวเป็นพรามค่ะ
ขุดเอาตำรามาสวดเองถ่ายเองเพื่อเป็นการเอาเลิกเอาชัยสู้โควิดกันไปก่อนค่ะ
ปิดหมดเลยครับเนี่ยครับบวงทรงบวงสวงบวงกับเจ้าหนิงสองคน
มันทำไม่ได้แต่ว่าเลิกมีแต่ว่าเดี๋ยวจะบวงสวงใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ว่าอันนี้เราก็ทำกันเองคือได้เลิกมาวันนั้นก็เลยบอกอะ
งั้นก็เลยไปไหว้กันที่บริษัทเราโอ้โหตำราเจ้าหนิงก็หามา ยิ่งกว่าพรามอีก
ผมเป็นพรามนี่ยังยังยังสู้หนิงไม่ได้เลยแต่ถ้าวิกฤตหนักๆเราก็ต้องทำใจไว้
นี่แหละครับคือสงครามโลกไม่ไม่ใช่โลกนะสงครามโรค
ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งเหมือนกัน อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ใหญ่สำหรับใครหลายคนโดยเฉพาะเราสองคนเอง
พอทราบข่าวเรื่องโควิดระบาดนี่ก็ตกออกตกใจนะคะแต่เชื่อว่าคนไทยทุกคนจะผ่านมันไปได้ล่ะ